เดี๋ยวผมพาไปที่ลำปางนะฮะลำปางเนี่ยมีโค้งร้อยศพ
ซึ่งโค้งร้อยศพนี้ชาวบ้านบอกว่าภาวะกันมากเพราะว่าเห็นผีสาวผมยาวมานั่งอยู่ที่สาราริมทาง
จุดที่มีอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตกันบ่อยนี่แหละ ยังมีผีสาวผมยาวนั่งอยู่ที่สาราริมทางที่นี่
อันนี้คือเหตุล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ ที่เป็นจักรยานยนต์นะ ที่เกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่ถนนผลโยธินตากลำปางขาขึ้นบริเวณโค้งร้อยศพหรือว่าโค้งบ้านลำปางกลาง
ตำบลชมพูอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะเหตุนี้เป็นเหตุที่นายพรชัยชัยอ้ายอายุสาม
เสียชีวิตอยู่นะฮะคือศพเนี่ยยังสวมหมวกกันน็อกอยู่เลยนะครับ
กองเลือดอยู่กลางถนนนะครับหลังจากขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุ
ตรงโค้งตรงนี้ รถเนี่ยลากครูดไปกับพื้นถนนยาวกว่าสิบเมตรนะครับ
จนสภาพคือร่างกายเนี่ยเศษชิ้นเนื้อนี่แบบกระจายเกลือนอะ
ขนาดยังสวมหมวกกันน็อกอยู่แต่ว่ามีเศษมันสมองเนี่ยกระจายเกลื่อนพื้นถนนเลยนะฮะ
แล้วก็มีร่องรอยของการถูกรถเฉียวชนด้วยนะครับสำหรับตัวของนายพรชัยชัยอ้ายอายุสามสิบเจ็ดปี
นี่ในพื้นที่ของสพเขลางนครจังหวัดลำปางนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่านายพรชัยขี่จักรยานยนต์มาอาจเสียหลักล้มเอง
แล้วถูกรถยนต์ที่ตามมาทับซ้ำ หรือไม่ก็อาจจะถูกรถยนต์เฉียวชนก่อน
แล้วลากร่างไปไกลกว่าสิบเมตรด้วยส่วนรถที่ชนเนี่ยก็อาศัยความมืดนะฮะ
หลบหนีไปนะ ตรงจุดนี้ก็ต้องไปตรวจสอบตามหากันต่อไปว่าจะประสบอุบัติเหตุจริงหรือว่า
มีรถมาเฉียวชนแล้วก็หนีหรือไม่นะครับแต่พอทราบข่าวนี้นะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหอีกแล้วเหรออืมโค้งนี้อีกแล้วเหรอค่ะ
โค้งบ้านลำปางกลางตะมนต์ชมพูอำเภอเมืองลำปางหรือว่าโค้งร้อยศพ
ชาวบ้านบอกว่านี่นิมนต์พระมาสวดทำบุญทุกปีนะฮะ เนี่ยฮะที่ชี้ให้เราดูเนี่ย
แต่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมีคนเจ็บคนตายตลอดเลย นะฮะ ค่ะ
นายบุญมีมณีแก้วประธานชุมชนบ้านลำปางกลางฝั่งตะวันออกนะฮะ
พาทีมข่าวของเราไปดูครับบอกว่าจุดนี้นะครับ
เป็นทางโค้งมากกว่าร้อยเมตรนะฮะความยาวของโค้ง
แล้วตรงก่อนถึงหัวโค้งสักร้อยห้าสิบเมตรยังมีทางแยกเข้าหมู่บ้านอีก
และที่ตรงหัวโค้งไปมีทรายกองเล็กเล็กนะ
ที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าทรายร้อยกองนะ
มีกระทงใส่อาหารเครื่องเส้นไหว้ที่ชาวบ้านนำมาเส้นไหว้ดวงวิญญาณตายโหงที่นี่
หรือว่าเอามาเรียกขวัญผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วอาการหนักยังไม่ฟื้นคืนสติเนี่ยเห็นไหมเต็มเลยอืม
จากสภาพโค้งที่มันยาวแบบร้อยห้าสิบเมตรนะ
มีทางแยกเนี่ยแล้วก็มีกองทรายแบบเนี้ย
มีพิธีเส้นมีวิธีเรียกขวัญเยอะแยะไปหมด
นายบุญมีบอกว่าโค้งร้อยศพนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับบางเดือน
ตายสามศพยังมี เยอะนะ เออ โอ้โหค่ะ เออเยอะค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องราวสุดหลอนมันเกิดขึ้นกับลูกน้องของเขาเอง
ลูกน้องเขากลับมาจากกรุงเทพเพื่อมาเยี่ยมบ้านช่วงปีใหม่
สาราเนี่ยฮะอยู่ริมทางตรงนี้เลยตรงโค้งเลยนะ
ลูกน้องเขากำลังจะเข้าบ้านช่วงกลางดึกนะ
ต้องผ่านทรายร้อยกองที่เขาทำพิธีกันเมื่อสักครู่
เห็นไหมฮะ กระทงใส่อาหารเครื่องเส้นไหว้เนี่ยนะครับ
เดินมาก็ขนหัวลุกตลอดทางอยู่แล้วแต่ยิ่งหนักกว่านั้นอีก
ตอนที่ผ่านสาราริมทางเห็นผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง
นั่งอยู่ที่สารา แล้วอยู่ดีก็หันมาหา
แต่ปกติคนเราต้องหันทั้งตัวเดี๋ยวมาสอนนี่หันแต่คอครับ
แต่หันแบบ ด้านเลยแบบ หันแต่คอ วิ่งสิครับ
จะไปรออะไร วิ่งฮะไม่ผ่านแล้วสาลงสารา โอ้ย
เห็นแบบนี้เป็นใครก็วิ่งค่ะ นี่ยังดีที่วิ่งไหวนะคะ
บางคนขาแข็งวิ่งไม่ออกนะคะ ความจริงบ้านบ้านต้องเข้าไปข้างใน
วิ่งเลยฮะหันมาหันแต่คอฮะตัวไม่หันครับ
สารานี่เลยฮะโอ้โหเชื่อว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิง
ที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่นี่นี่แหละในช่วงปีใหม่ก่อนหน้านี้
แล้ววิญญาณยังเร่ร่อนไม่ไปผุดไปเกิดที่ไหนยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่
ชาวบ้านแถวนี้บอกว่านิมนต์พระมาทำบุญใหญ่ทุกปีนะฮะ
อย่างของปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำนะยี่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกสอง
แต่ก็ยังเกิดเหตุขึ้นเนี่ยล่าสุดก็เมื่อคืนเนี่ยฮะจักรยานยนต์ ตายไปอีกหนึ่ง ค่ะ กันครับเป็นลูกน้องครับ

มีแม่ค้าขายหมูปิ้งที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
บอกว่าบ้านของเธออยู่ไม่ไกลจากโค้งร้อยศพนะ
ตอนนี้กลัวจนแบบไม่กล้าขับรถผ่านจุดนี้เลยอะ
ต้องยอมเลี่ยงไปเส้นอื่นที่มันอาจจะอ้อมหน่อย
เพราะว่าคนตายเยอะเหลือเกินเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
มีทั้งเจ็บทั้งตายจนกลัวไปหมดแล้ว
ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเอาตามหลักทั่วไปแล้วเนี่ย ค่ะ
ถ้ากลางวันเนี่ยรถจะมาเร็ว บางทีไม่คุ้นชินเส้นทาง
ว่าต่อให้มาประจำแต่ว่ามันก็เกิดอุบัติเหตุได้
เพราะว่าโค้งเนี่ยมันสาดยาวร้อยห้าสิบเมตรใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าองศาการโค้งการลาดเอียงมันเป็นยังไงด้วยไง
บางทีพอมาเร็วมันเสียหลักได้ง่าย
แล้วหัวโค้งมีทางแยกอีกเนี่ยเห็นไหมเห็นโค้งแบบนี้ไหม

ก็แหมบนสะพานบ้านเรายังมีทางแยกเลย
ใช่ค่ะมันอันตรายเหมือนกันนะ
แต่กลางคืนเนี่ยหนักกว่าเพราะว่าไฟส่องสว่างเนี่ย
โอ้โหคือมันมืดมากไม่พอ
ชาวบ้านเลยอยากวินวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่หน่อยครับ
ป้ายเตือนหรือว่าไฟส่องสว่างช่วยหน่อย
เพราะว่าคนเจ็บคนตายเยอะจริงจุดนี้
อืมนะคะ คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวของพ่อหนุ่มคนนึงค่ะ ครับ
เขาบอกว่าเขาว่าเป็นผู้เสียหายอยากจะแจ้งความดำเนิน